มาประเด็นแรกกันเอาเลยนะคะเรื่องนี้เลยละกัน
สำหรับกรณีดราม่าของนักร้องลูกทุ่งสาวมาสเมกาแดนนั่นเอง
บอกเลยว่าตอนนี้เธอรู้สึกเสียใจมากที่ตอนนี้โดนตราหน้าว่าเป็นนักร้องลวงโลกนั่นเอง
ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันกับกรณีปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ปมครอบครัวแตกแยกที่เกิดขึ้นกับเธอค่ะสามารถเมกาแดนทั้งประเด็นสามีนอกใจ
ทอดทิ้งไม่เหลียวแลรวมไปถึงบ้านที่ถูกนำไปขายฝาก
ดูท่าว่าตอนนี้คงไม่มีเงินไปถ่ายคืนแล้วล่ะค่ะ
ต่างฝ่ายก็ต่างพูดกันไปคนละทางนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐพยายามติดต่อหาคุณกรุงสุขสันต์ค่ะ
มาตลอดหลายวันนี้เลยนะคะแม้ว่ากระทั่งเมื่อวานนี้ระหว่างที่ทีมข่าวของเราเนี่ยกำลังเดินทางไปสัมภาษณ์
แล้วก็ดูชีวิตความเป็นอยู่ของสามารถที่จังหวัดสระบุรี
หลังจากเจอมรสุมข่าวอีกรอบนึงค่ะก็ยังไม่สามารถติดต่อคุณสามีได้เช่นเดียวกัน
มีเพียงแค่สามารถพี่สาวแล้วก็คุณโดมเพื่อนสนิทคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนยุแยง
ให้มันเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นทั้งหมดค่ะก็เปิดใจกับเราอีกครั้งนะคะ
ยอมรับว่าตอนนี้ครอบครัวมีปัญหาจริงสามีเนี่ยไม่ได้ออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงดูนอกบ้าน
แต่กลับเก็บข้าวของออกจากบ้านไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคุณสามารถแล้วก็คนในครอบครัวกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความจริง
แต่ก่อนนี้เพื่อนพูดไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนน้ำท่วมปาก
เราอยู่ในสภาพอย่างนี้ เขาทำงานทำหนัง
เราก็มีความหวังว่าจะได้ตังค์มาถ่ายบ้านคืน
ก็ต้องทำตามที่เขาบอกอะไรอย่างนี้จ้ะ
ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงว่ากล้ายอมรับตรงที่ว่าตัวเองทำลงไปไหม
ไม่ใช่ว่าไปออกทีวีช่องนู้นช่องนี้ไปสร้างภาพอยู่

พี่นิดอะพี่สาวเนี่ย เป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
ไม่เป็นความจริงแล้วพี่ก็ไม่เคยลวงโลก
พี่สอนน้องแต่สิ่งดีสร้างสรรค์

ได้เงินจากพี่กรุงมาจุนเจือครอบครัวบ้างไหมคะ
ไม่ได้ค่ะมีแต่นายทุนหนังเขาให้

อยู่กับคนใหม่แล้วก็ไปกับคนใหม่ซะ

หนูอยู่สภาพอย่างนี้จะมาให้หนูลวงโลก

หนูไม่ได้โกหกค่ะอยากบอกแค่นี้
จากใจลูกผู้หญิงแค่นั้นเอง
ก็ฟังกันไปแล้วนะคะในมุมของพี่สามารถ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคุณกรุงกับผู้หญิงคนใหม่นะคะ
ก็ต้องรอติดตามต่อไปแล้วกันว่า
ไลน์ที่หลุดออกมาเป็นไลน์ปลอมหรือว่าไลน์จริง
รวมไปถึงตอนนี้คุณกรุงสามีของสามารถอยู่ไหน
ถ้าเกิดว่าอยากชี้แจงขอพูดอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกัน
ติดต่อมาได้เลยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะครับ
เพราะเราเองก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังความทั้งสองข้างด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ตอนนี้คือคุณสามารถยืนยันหนักแน่นนะคะ
ว่าเธอไม่ใช่คนลวงโลกนั่นเองค่ะ

เพราะว่าประเด็นนี้ก็ค่อนข้างเป็นประเด็นที่อ่อนไหวพอสมควร